มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้ง
เมื่อผู้สมัครสอสอจากพรรคเพื่อไทยที่ปฐุมธานีถูกเปิดเผยว่า
ตัวเขานั้นมีคดีทำร้ายร่างกาย
แล้วคดีล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เจ้าตัวต้องออกมาขอโทษต่อสาธารณชน
นายมนัสนันหลีวนวัฒน์วนนวรัตน์นะครับขออภัยหลีนวรัตน์หรือว่าอดีตสจฟลุก
ผู้สมัครสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเขตห้าจังหวัดปทุมธานีพรรคเพื่อไทย
โพสต์รูปนี้ครับสวมเสื้อพักคล้องพวงมาลัยดอกดาวเรือง
ยกมือไหว้เพื่อขอโทษหลังจากมีข่าวคดีทำร้ายร่างกายครับ
คือเขาระบุบอกว่าตามที่มีข่าวทำร้ายร่างกายสองเหตุการณ์ยอมรับเป็นเรื่องจริง
โดยเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และอีกเหตุการณ์เกิดขึ้น สองพันห้าร้อย
ส่วนเขาที่ไม่ได้ออกมาชี้แจงตั้งแต่แรกเพราะมองว่าเป็นเรื่องเก่าและคดีจบไปนานแล้ว
แต่เนื่องจากไม่ต้องการให้เป็นผู้ร้ายในสายตาของสังคมจึงจำเป็นต้องออกมาชี้แจง
สำหรับคดีแรกนะครับปี สองพันสี่สิบเก้า ตอนนั้นอายุ สิบห้า ปี
เขาได้รับโทษตามกระบวนการยุติธรรมแล้วก็สารตัดสินนะครับ
แล้วก็ถูกส่งตัวเข้าสถานพินิษฐ์จนครบกำหนด
ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาบอกเป็นอุบัติเหตุแล้วยืนยันว่าเขาไม่มีเจตนาทำร้ายผู้หญิง
สารพิพากษาให้รอการลงโทษยืนยันทั้งสองคดีสิ้นสุดไปแล้ว
ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปในช่วงแรกก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะครับ
ให้กำลังใจมากมายกระทั่งเริ่มมีความคิดเห็นในเชิงตำหนิติเตียน
จึงมีการปิดช่องทางการแสดงความคิดเห็นครับ
ทีมข่าวไปตรวจสอบที่เฟซบุ๊คของคุณอีฟนะครับ
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายในคดีเมื่อปี สองพัน
เบื้องต้นแชร์โพสต์ของอดีตสจฟลุกระบุว่า
คดีอาญาถึงที่สุดแต่คดีแพ่งยังไม่เคยได้ไปขึ้นศาลเลยนะ

คดีทำร้ายร่างกายกับคู่กรณีศาลจังหวัดธัญบุรี
พิพากษาคู่กรณีฐานความผิดทำร้ายร่างกาย
แม้โทษจำคุกรอลงอาญาแต่เธอได้ยื่นฟ้องแพ่งนะครับ
โดยเรียกค่าเสียหายเก้าแสนบาทซึ่งคดีแพ่งยังไม่จบครับ
สำหรับคดีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ ห้า พฤศจิกายน สองพัน
เธอถูกคู่กรณีผลักจนล้มไปกระแทกซีเมน
ทำให้แขนเธอได้รับบาดเจ็บหนักต้องผ่าตัด
แล้วมีการเรียกนะครับ
เรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วต่อกระทรวงยุติธรรม
กระทั่งเรื่องถึงชั้นศาลแต่คดียังไม่จบเธอยืนยันแบบนี้ครับ มันโดนพื้นคอนกรีตค่ะมันกระแทกลงไปเลย มันฟาดพื้นคอนกรีตอืมศาลเนี่ยสั่งจำคุกเขา ไม่แน่ใจว่ากี่เดือนหรือปีปีจำไม่ได้นะคะแล้วก็มีสั่งปรับไปหนึ่งหมื่นหรือสองหมื่นบาทนี่แหละไม่แน่ใจแล้วก็มีการเยียวยาเงินให้เรา
ผู้เสียหายยังเปิดเผยหลักฐานที่คู่กรณีเคยพยายามติดต่อมาช่วงก่อนจะเป็นคดีนะครับ
โดยคู่กรณีอ้างว่าตอนนั้นเขาอารมณ์ร้อนแล้วก็เอ่ยปากขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปครับ
พูดคำว่าจะตบทั้งคู่เลย ฟุกพูดว่าเดี๋ยว กูจะตบมึง ทั้ง คู่ ผมพูดว่าอะไรนะ ด้วยความโมโหเจ๊ ด้วยความโมโหนะตอนนั้นด้วยความโมโหแต่มัน
ผ่านไปแล้วก็ให้มันจบไปแต่คือมันยังคาในความรู้สึกกูไงหลังจากวันที่เราคุยกันถูกไหมจำได้ไหม แต่มันก็มีเรื่องไปอีกแต่คือก็ปล่อยให้มันจบไปในเมื่อมันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วผมก็โอเคแต่พอเจอผมก็เลยแบบว่าตอนนั้นมันก็มันก็ผิดที่ผมเองไงที่อารมณ์ร้อนแต่คือก็ อืม
ดูเรื่องจะไม่จบอย่างที่เขาอยากให้จบซะแล้วนะครับเพราะว่า

ถูกผู้ชายอีกคนนึงนะครับ

โจ๊กนัดหมายขอทราบรายละเอียดของคดีเมื่อประมาณสิบเจ็ดปีก่อน
โดยเขารวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้วและเตรียมส่งมอบครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูบรรยากาศการหาเสียงกันบ้างในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ทางพักเก้าไกลก็เปิดตัวคาราวานรถหาเสียงห้าสาย
เดินทางทั่วประเทศเพื่อเรียกคะแนนเสียงนะคะ
มั่นใจว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันได้สามร้อยที่นั่ง
เพื่อเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
มีการจัดกิจกรรมแจกใบแนะนำผู้สมัครสอสอแบบเขตสี่ร้อยเขตค่ะ
เทคโนโลยีให้เข้าถึงประชาชน
ที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิค่ะ

กลุ่มคนรุ่นใหม่มารอให้กำลังใจ
มารอถ่ายรูปกับนายพิธาเป็นจำนวนมากนะคะ
นายพิธาเองคาดหวังจะได้สอสอหนึ่งร้อยหกสิบที่นั่ง
และเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
มาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วนะครับ

อย่างที่เคยมาและมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ

มั่นใจได้ไหมคะว่าอาจจะไปไกลได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มั่นใจครับ

แล้วก็พร้อมที่จะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วถ้าท่านยังรู้สึกว่าเอ๊ะจะเลือกใครดี
พรุ่งนี้ห้ามพลาด เวทีดีเบตที่สามกับจอมขวัญเหลาเพชรครับคุณผู้ชมครับ
จัดขึ้นที่นครศรีธรรมราช สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองหรือว่าทางไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง
แล้วช่วงนี้อยากจะดูข่าวสารเลือกตั้งประกอบการตัดสินใจ
ท่านจะได้ดูทุกข่าวสารการเลือกตั้งครับแล้วมาเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐกันนะครับ